คุณผู้ชมครับทีมข่าวพร้อมรายงานสดมาจากที่บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายแล้วนะฮะ
จุดประตูห้าจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับทีมข่าวของเรา
รายงานมาบอกว่าศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายทั้งด้านในและด้านนอกประตูห้าเนี่ย
เริ่มทำวัดเช้าแล้วเดี๋ยวเราได้ยินเสียงสวดกันแววออกมาแบบนี้นะครับ
ท่ามกลางการวางกำลังของเจ้าหน้าที่ในการที่จะห้ามประชาชนเข้าพื้นที่ไป เติมคนในนั้นนะครับ ค่ะ
ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายเชิญครับคุณระพีพันธ์ครับ

คุณสืบสกุลคุณสุภัสราคะ
ที่ประตูห้าวัดพระธรรมกายแห่งนี้นะคะวันนี้ก็ต้องติดตามค่ะว่าทางทีมปฏิบัติการของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
แต่บรรยากาศที่นี่ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางมาถึงตั้งแต่ห้านาฬิกาจนถึงขณะนี้นะคะ
จะเห็นตามภาพเลยนะคะว่าศิษยานุศิษย์บางส่วนค่ะที่ไม่สามารถเข้าไปด้านในประตูห้าและปักหลักค้างคืนก็ได้ตื่นขึ้นมาทำวัดเช้านะคะ
ร่วมกับศิษยานุศิษย์ที่อยู่ด้านในและที่เดินทางมาในช่วงเช้าโดยนั่งสวดกันอยู่กลางถนนเลียบคลองแอลและบริเวณสะพานด้านข้างนะคะ
โดยมีพระสงฆ์หนึ่งรูปค่ะนำสวดด้านนอกพร้อมกับเสียงตามสายของวัดนะคะ
ที่เห็นรถควบคุมผู้ต้องขังจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะนำรถคันนี้ผ่านเข้าไปบริเวณด้านในค่ะ
แต่ศิษยานุสิตที่นั่งสวดมนต์อยู่ตรงนี้ไม่ยอม
ทำให้รถต้องจอดนิ่งอยู่ตรงนั้นค่ะยังเจรจาไม่สำเร็จนะคะ
ส่วนพระสงฆ์นะคะที่เมื่อวานนี้ค่ะทางตำรวจนะคะไม่อนุญาตให้เข้าไปปฏิบัติกิจด้านในเลย
วันนี้มีการอนุญาตนะคะแต่ต้องแสดงใบสุทธิต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเพื่อผ่านเข้าไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะให้เข้าไปอยู่ในประตูหกทางผ่านประตูเล็กนะคะ
ส่วนประตูใหญ่ค่ะยังคงคล้องกุญแจปิดล็อกไว้โดยห้ามคนเข้าออกอย่างเด็ดขาดนะคะ
ขณะที่ตำรวจเองก็ยังคงนั่งประจำการอยู่ในเต็นท์ด้านหน้าประตูห้าแล้วก็ประตูหกโดยรอบ
เนื่องจากพื้นที่ของวัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่ควบคุมตามคำสั่งของหัวหน้าคสชนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมายังมีการสับเปลี่ยนกำลังนะคะ
โดยตำรวจอารักขาและควบคุมฝูงชนทั้งชายและหญิงเดินทางมาเพิ่มเติม
โดยจากการสังเกตนะคะก็พบว่าตำรวจชุดนี้นะคะมีอุปกรณ์สำหรับการควบคุมฝูงชนครบนะคะ
ทั้งหมวกกระบองและก็โล่ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ประตูเจ็ดและก็บริเวณโดยรอบนะคะ
บรรยากาศที่ประตูเจ็ดช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะ
มีเพียงทหารและตำรวจที่เฝ้าประจำการอยู่บริเวณจุดนั้น
ส่วนด่านตรวจก็ยังมีการตั้งจุดตรวจตามปกตินะคะ
ซึ่งทหารบอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นค่ะคุณสืบสกุลคุณสุภัสรา
ครับคุณระพีพันธ์ครับเท่าที่สังเกตของประตูเจ็ด
ประตูเจ็ดเมื่อวานก็มีเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าในประตูนี้เหมือนกัน
ดังนั้นวันนี้เทียบกับคนที่อยู่ตรงประตูเจ็ดเมื่อวานกับวันนี้
เท่าที่เห็นเยอะขึ้นไหมครับ?
ประตูเจ็ดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมายังไม่มีคนนะคะมีเพียงเจ้า หน้าที่ครับ
ก็จะนำกำลังตำรวจเข้าตรวจค้นบริเวณประตูเจ็ดอีกครั้งนะคะ
โดยเริ่มปฏิบัติการในเวลา แปดนาฬิกา
ซึ่งก็ต้องติดตามต่อไปว่าศิษยานุศิษย์ที่อยู่บริเวณประตู
จะเดินทางไปตรงจุดนั้นหรือไม่ค่ะ
คุณระพีคพันธ์คะบริเวณประตูห้า
กองกำลังจากที่สังเกตในตอนนี้มากน้อย
มีการเปรียบเทียบจากเมื่อวานมากน้อยมากขึ้นแค่ไหนคะ
เท่าที่สังเกตตอนนี้นะคะยังไม่เท่าเมื่อวานนะคะเพราะว่าตำรวจส่วนใหญ่น่าจะยังอยู่ระหว่างการสับ
เปลี่ยนกำลังนะคะเพราะตอนนี้ ยังจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามี เก้าอี้ว่างซึ่งเมื่อวานนี้จะมีการเข้มงวดมากกว่านี้นะคะ ครับ
ยังไม่มีใครเดินทางมาณจุดนี้นะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเดินทางมาพร้อมกันในเวลาประมาณแปดนาฬิกาค่ะ
ครับเสียงตามสายที่ออกมาจากวัดพระธรรมกายเนี่ย
เป็นเป็นเสียงอะไรบ้างฮะพูดคุยชี้แจง
หรือว่าเป็นเสียงสวดมนต์อย่างเดียวครับ
ณตอนนี้ยังเป็นเสียงสวดมนต์อย่างเดียวนะคะ
ยังไม่มีการประกาศชี้แจงให้กับศิษยานุศิษย์รับทราบ
หรือว่าชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องใดค่ะ
ครับศิษยานุสิตมีความคิดความเห็นว่าอย่างไรบ้าง

ศิษยานุสิตไม่มีใครพูดคุยกับสื่อมวลชน เลยนะคะครับ
เวลาเข้าไปถ่ายก็จะพูดถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
มากกว่าว่าช่วยนำเสนอข่าวให้หน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วน ถามถึง ที่เดินทางมาในวันนี้ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลกับสื่อค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณระพี
คุณระพีพันธ์คะข้อมูลในการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่วันนี้คือ
ประตูสองก็ได้แต่จุดสำคัญที่ยืนยันชัดเจนค่ะ
นั่นก็คือจะเข้าในส่วนของประตูเจ็ดก่อนค่ะ นะครับ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์เรือนศรีนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าใดฝากแจ้งกลับเข้ามาด้วยนะครับ